พาคุณผู้ชมไปที่นครสวรรค์นะคะตำรวจไปทลายแหล่งผลิตมือถือปลอมค่ะ
รายใหญ่เลยนะคะแล้วก็ได้ของกลางเป็นมือถือเกือบเจ็ดร้อยเครื่อง
รวมถึงมีหลักฐานอื่นอื่นอีกเพียบเลยค่ะคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
ตำรวจภูทรนครสวรรค์วันนี้ก็เอาหลักฐานนะคะมาแถลงข่าวที่สภ.เมืองนครสวรรค์
ยึดมาจากบ้านสองหลังด้วยกันนะคะที่ตำบลสวรรค์ตกอำเภอเมือง
ตั้งแต่ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้นะคะของกลางเนี่ยเป็นมือถือหกร้อยเจ็ดสิบเก้าเครื่อง
มีเครื่องสกรีนแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบอื่นอื่นอีกแปดสิบเอ็ด
รายการมีปืนจุดสามแปดด้วยหนึ่งกระบอกแล้วก็กระสุนด้วยสี่สิบนัด
เงินสดอีกเจ็ดแสนนะคะครับคือการไปทลายแหล่งผลิตรายใหญ่ครั้งนี้
เป็นเพราะว่ามีผู้เสียหายมาแจ้งความบอกเขาไปสั่งซื้อโทรศัพท์มือถือจากเพจ
เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าดีดีช็อปแต่ของไม่ตรงปก สินค้าไม่ได้คุณภาพ ฮะ
แล้วเครื่องหมายมันเป็นเครื่องหมายการค้าปลอมสวมมานะคะ
ตำรวจก็เลยสืบจนกระทั่งรู้ตัวเจ้าของเพจก็คือนายนัทธวุฒิสุกเกษม
ซึ่งร่วมกับพวกปลอมแปลงเครื่องหมายการค้าแล้วก็เอามาลงขายในออนไลน์ราคาต่ำกว่า
กว่าโทรศัพท์จริงจริงครับนะคะตำรวจก็เลยไปค้นนะคะ
บ้านสองหลังจนกระทั่งพบนะคะแล้วก็ขอหมายสารขอสารออกหมายค้น
จนเจอหลักฐานเนี่ยค่ะในที่สุดนะคะส่วนอาวุธปืนเนี่ย
นายปัทวียอมรับว่าเป็นของตนเองจริง ได้มาจากพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ก็แจ้งข้อกล่าวหาจับกลุ่มนายปัทวีนะคะฐานมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ยึดของกลางสามสิบสี่รายการ
รวมสี่สิบเก้าชิ้นเงินสดอีกเจ็ดแสนบาทนะคะ
โทรศัพท์มือถือที่ตรวจยึดได้นะคะก็เตรียมส่งไปให้บริษัทตรวจสอบว่าเป็นสินค้าของบริษัทเขาจริงหรือเปล่า
แล้วก็จะให้ทางบริษัทมาแจ้งความร้องทุกข์ที่สภ.เมืองนครสวรรค์ต่อไปค่ะ
มือถือเถื่อนรายใหญ่เลยนะคะครับ